เมื่อคืนนี้ที่นครราชศรีมานะครับท่านผู้ชมครับ
ในร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นร้าน

กลุ่มยืนดูกันอยู่หน้าร้าน

มีนายสุรชัยเปลืองนา
ถูกยิงที่ท้องด้านซ้ายทะลุหลัง

ถูกยิงเข้าที่แขนด้านซ้าย
ที่หนักสุดเนี่ยคือนายอิทธิกรโสภากุล
อายุสามสิบหกแล้วถูกยิงเข้าที่ศีรษะ
อาการนี่สาหัสนะครับสุดท้ายแล้ว
เสียชีวิตนะครับเพิ่งเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่คนนะครับก็เป็น
ผู้ชายนะครับอายุก็สักยี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับ
มีบาดแผลตามร่างกายนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เนี่ยฮะโอ้โหโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยคนเจ็บอะ

ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่ร้านสามปลอกนะครับ
แก้วเศษขวดแตกเต็มพื้นไปหมดรอยเลือดก็เป็นทางยาวไปหมดนะครับ
มีก้อนหินด้วยนะที่ติดเลือดนะครับ
น้องสาวของผู้ตาย ที่เขามาเที่ยวด้วยกัน อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุ กลุ่มของเธอกับพี่ชายที่เสียชีวิตเนี่ยมากันสิบสามคน
มาจากหมู่บ้านวัด ตำบลเทพาลัยอำเภอคงมาเที่ยวดื่มกินที่ร้านแห่งนี้
ตอนที่นั่งอยู่ในร้านมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งประมาณยี่สิบคน
นั่งอยู่ด้านหน้าเวที แล้วตรงหน้าเวทีเนี่ยมันมีโต๊ะของผู้หญิงสามคนอยู่ตรงนั้น

อยู่ใกล้โต๊ะผู้ตายที่มากันสิบสามคนกับโต๊ะของกลุ่มวัยรุ่นที่มากันยี่สิบคน
ทั้งสองกลุ่มต่างเล็งไปที่หญิงสาวโต๊ะเดียวกันนี่นะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงซึ่งน้องสาวของผู้ตายเขาบอกว่าคนนั้นน่ะมีหนวดสวมเสื้อสีดำ
อยู่กลุ่มที่มายี่สิบคน ลุกออกมาจากโต๊ะแล้วเดินผ่านโต๊ะของพวกเธอ
ตั้งใจจะไปคุยกับหญิงสาวที่เข้ามากันสามคนโต๊ะนั้นนั่นแหละ แล้วก็เลยมีปากเสียงกันกับกลุ่มของโต๊ะพี่ชายเนี่ย
ทะเลาะวิวาทตะลุมบอลกัน ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น สามสี่ นัด
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะต่างคนต่างวิ่งหนีออกมานอกร้าน
ยิงกันมายิงไล่กันมาเรื่อยนะครับจนมีคนเจ็บแล้วสุดท้ายแล้วพี่ชายเธอก็เสียชีวิต
แต่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยไม่เคยมีเรื่องบาดหมางจากที่ไหนมาก่อนเลย
นอกจากนี่แหละมาเจอกันในร้านนี่แหละ ค่ะ
เรื่องมันก็แค่แบบว่ามันเหมือนเป็นแค่การมองหน้ากันนะคะ
แค่นั้นก็คือแกมองหน้ากันแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็คือฝั่งนั้นอะก็ยิงเข้ามาเพราะฝั่งนั้นเขามา
ครึ่งร้านนะคะค่ะทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็คือเข้ามา แล้วฝั่งเนี่ยคนที่โดนที่นอนโดนยิงที่อาการหนักอะที่แรกเขายังไม่ได้ทำ
เขายืนเฉยๆอยู่แต่คนที่นอนอีกคนนึงคนนั้นอะเขาต่อยกันต่อยกันเสร็จปุ๊บแล้ว
อยู่ๆก็มีโป้งป้างโป้งป้างขึ้นมาหนูก็เลยไม่รู้ว่าคือมันชุลมุนคือดู
อำเภอพิมายนี่แหละ เดี๋ยวก็จะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ
ว่าในร้านมีไหมหน้าร้านมีไหมใคร
เป็นใครอะไรยังไงตอนเกิดเหตุ ค่ะ

แล้วเดี๋ยวก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยอีกแล้วก็มีคนอายุสิบเจ็ด